แต่ว่าเป็นเรื่องของตัวเลข

ฟังอยู่ หวยมันจะออกอีกสองวันข้างหน้า

คุณผู้ชมเป็นงานรำลึกการจักรไปของ
ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

มีเลขด้วยนะได้เลขมาสามตัว

อยู่ที่วัดทัพกระดาน
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวานเนืองแน่นไปด้วยมิตรรักแฟนเพลง

วาระครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของการจากไป

สามีนะฮะแล้วก็นายจรพบ

ของคุณพุ่มพวงนะครับรวมทั้งญาติพี่น้อง

กราบไหว้หุ่นรูปปั้นของแม่พุ่ม
พุ่มพวงดวงจันทร์ที่บริเวณสาราริมน้ำ

เลขอะไรได้แปดมา ได้หนึ่งมา ได้สามมาคือเขย่าสามรอบ ได้มาสามตัวคือ แปดหนึ่งสาม แฟนเพลงก็ขอดูหน่อยซิเผื่อแม่พุ่มจะให้โชคก็ถ่ายรูปก็เอาไปซื้อ เกลี้ยงแผงเลยนะ อะไร อะ ค่ะ หืม อ๋อ
เลขนี้ไม่มีเลยเมื่อวานนี้คนซื้อกันเกลี้ยงเลยครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของที่วัดทัพกระดาษนะครับ
พาไปดูอีกหนึ่งที่ครับที่บริเวณศาลแม่ย่าจำปาทอง
พื้นที่บ้านครองม่วงตำบลลาดตะเคียนที่กะบินบุรีปราจีนบุรี
ก็คลาคล่ำไปด้วยชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศนะฮะ
รวมกว่าพันคนแห่ไปขอโชคลาภส่องหาเลขเด็ดกันเพื่อนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
นะครับก็งวดนี้มีร่างทรงไปรำถวายพร้อมจุดเทียนเหนือขันน้ำมนต์
ชาวบ้านก็ไปเพ่งดูน้ำตาเทียนนะฮะเขาก็ตีกันบ้าง

ชาวบ้านเองก็ไปโรยแป้งบนต้นตะเคียน

มีทั้ง ห้า แปด แปด เก้า เก้า แปด แปด สาม แปด ห้า ก็เยอะแยะมากมาย
จากนั้นก็เอาเลขที่เขาจดเอาไว้เนี่ยนะ

ผู้ค้าลอตเตอรี่ก็ทำให้เลขนั้นขายดีเกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนที่วัดท่าจำปีอำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีชาวบ้านไปขอโชคลาภจากกุมารทองกุมารทองเนี่ยนะ
เขาอยู่บนสาราที่เก็บร่างของหลวงปู่ครูบาดวงดีสุพัทโท
อดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปเมื่อหนึ่งร้อยสี่ปีก่อน
หรือว่าตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อย อายุตอนนั้นหนึ่งร้อยสี่ปีนะฮะ
มรณภาพไปปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบสามนะครับโดยหลวงปู่ครูบาดวงดีนั้น
เป็นผู้สร้างแล้วก็ปลุกเสกกุมารทองจากไม้ขนุนชาวบ้านเชื่อกันว่าเนี่ยนะ
มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยแล้วพอไปกราบไหว้ก็ขอโชคลาภมา
มักจะสมหวังกันไปก็เลยมีการนำของเล่นไปถวายให้กับกุมารทองจำนวนมาก
นอกจากนี้กุมารทองก็ยังเป็นที่นับถือของชาวจีนแล้วก็สิงคโปร์อีกด้วย
นี่คนไปขอก็ได้เขาก็กลับไปถวายคืนนะครับ ส่วนที่บ้านของนางยินดีคำหอมเป็นชาวบ้านที่ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมที่กระบี่นะฮะ
ก็มีชาวบ้านเยอะเลยครับไปส่องหาเลขเด็ดจากต้นกล้วยแปลก
ที่บอกแปลกเนี่ยคือมันมีสามเครือในต้นเดียวนี่มันออกมาสามเครือ
ที่แล้วเนี่ยชาวบ้านได้โชคกันทั่วหน้ายกหมู่บ้านเลยครับนะฮะ
หลังจากที่แห่ไปซื้อหกหนึ่งจากต้นกล้วยนี้ก็ถูกกันไปงวดที่แล้ว
ก็นำไปเสี่ยงโชคแต่ไม่รู้ว่าจะไปจับคู่กับอะไร
ออกมาสาม เครือแล้วก็มีเลขเจ็ดด้วยก็ว่ากันไป
ปิดท้ายอีกหนึ่งที่ไปอุดรกันหน่อยครับ
มีชาวบ้านไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดบ้านห้วย
เขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็ไปเน้นซื้อสลากที่มีตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับหนุ่มฮีโร่
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นวิรบุรุษ
ชื่อคุณวุฒิชัยเจริญธรรมที่ไปช่วยเด็กจมน้ำ

แล้วก็ถูกคลื่นซัดแล้วก็จมน้ำหายไป
ซึ่งชาวบ้านเขาเอาเลขนั้นมาซื้อก็คือเลขอายุของคุณวุฒิชัย

แล้วก็เลขหนึ่งห้าเป็นวันพระราชทานเพลิงศพ
แล้วก็เลขสามสามเจ็ดสามเป็นเลขทะเบียนของรถที่ส่งศพของคุณ

และระหว่างทางมันเกิด ยางระเบิดระหว่างทางด้วย
คนก็เลยเอาเลขทะเบียนรถนั้นไปซื้อคือสามสามเจ็ดสามนะครับ
ทางด้านของนางกองมีก้อมณีซึ่งเป็นเจ้าของแผง
ตเตอรี่ก็บอกว่าเลขเหล่านี้นะชาวบ้านนิยมกันมาก

เหลือเพียงเลขชุดห้าใบเพียงชุดเดียว

ถ้าถูกก็ได้สามสิบล้านเป็นเลขหนึ่งสามสามสามเจ็ดสามเธอบอกด้วย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะแบ่งเงินไปมอบให้กับลูกของคุณ
วุฒิชัยเพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อไป
อันนี้ทุกคนเป็นพยานถ้าถูกเอาไปให้เขาด้วยนะ